ช่วงที่แล้วได้ฟินไปกับเมนูก๋วยเตี๋หล่อสูตรโบราณกันไปแล้ว
คราวนี้มากันที่เมนูเส้นของชาวจีนแคะ
ที่มีสีสันน่าทานแบบนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
โอ้ยยั่วน้ำลายกันเหลือเกิน
อะ เริ่มออนทัวร์กันเลย

ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเมนูเส้นโบราณของชาวจีนแคะครับ
ที่นำเอาข้าวหมากซึ่งเป็นวัตถุดิบติดครัวเนี่ย
ผสมผสานกับเมนูเส้นจนได้เมนูที่มีชื่อว่า

นี่แหละครับเป็นที่มาของการออนทัวร์ที่ร้านแหลมทองโภชนาแห่งนี้ครับ
ข้าวหมากนะคะถือเป็นวัตถุดิบที่อยู่คู่ครัวของชาวจีนแคะมาช้านาน
เพราะนิยมใช้เป็นเครื่องปรุงที่จะช่วยชูรสชาติ
ทำให้อาหารของชาวจีนแคะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร
โดยส่วนผสมของข้าวหมากนี้นะคะจะประกอบไปด้วย
ข้าวเหนียวแป้งข้าวหมากหรือยีสต์ที่เป็นหัวเชื้อในการหมัก
และอ่างคากหรือข้าวแดงของจีนที่นำมาบ่มกับราแดงจนได้เป็นเมล็ดข้าวสีแดง
ชาวจีนนิยมนำมาใช้แทนสีผสมอาหารนั่นเองค่ะ
ส่วนขั้นตอนในการทำก็เพียงแค่นำข้าวเหนียวมาแช่น้ำทิ้งไว้
จากนั้นนำไปนึ่งจนสุกแล้วทิ้งไว้ให้เย็นลงนะคะ
ก่อนจะนำข้าวเหนียวนึ่งสุกนี้ไปล้างน้ำเปล่าจนยางเหนียวของข้าวออกจนหมด
ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะจะต้องพิถีพิถันเป็นพิเศษค่ะ
เพราะถ้าหากล้างยางของข้าวเหนียวออกไม่หมดแล้วแล้วก็ข้าวหมากก็จะเสีย
มีรสเปรี้ยวจนไม่สามารถนำมาปรุงอาหารได้นั่นเอง
และเมื่อล้างจนสะอาดได้ที่แล้วนะคะก็นำแป้งข้าวหมากไปผึ่งแดดให้อุ่นเล็กน้อย
เพื่อกระตุ้นให้ยีสต์ทำงานได้ดีขึ้น
จากนั้นก็นำมาบดเป็นผงแล้วก็คลุกเคล้าเข้ากับข้าวเหนียวและอังคัก
ก่อนจะนำไปใส่ในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิด
เราจะหมักเจ้านี่ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม วัน
ก็เปิดฝาแล้วก็แยกเฉพาะส่วนเนื้อออกมา
ก็จะได้ข้าวเหนียวหมากที่มีสีแดง
วัตถุดิบพิเศษที่ช่วยชูรสชาติอาหารจีนแคะ
ให้กลมกล่อมได้อย่างอัศจรรย์เลยล่ะ
สวัสดีครับคุณป้าบุญส่งครับผม
ร้านแหลมทองโภชนานะฮะ
ก่อนอื่นถามเลยป้าอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหก

ก็ตั้งห้าสิบหก ห้าสิบหก
ปีแต่จริงร้านแหลมทองนี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ

ปู่อะ ปู่นี่เปิดข้างในเป็นโรงแรมนะ

เป็นครัวน่ะ อ่าฮะ ตอนนี้เขาเลิกก็

มีร้านอาหารทำอย่างเดียวก็เหนื่อยจะตาย เหรอ

พอเรามาทำนี่ก็ไม่ได้หยุดละ

ลักษณะของอาหารจีนแคะนี่เป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
อย่างจีนกวางตุ้งเนี่ยเขาก็จะรสจัดใช่ไหม

ตัวข้าวหมากเนี่ยเอามาผสมกับอาหาร

ข้าวหมากนี่มันเหมือนแทนชูรส

ทุกวันนี้ยังมีร้านคนจีนแคะในบริเวณนี้มีเยอะไหม

ขายอาหารนี่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่คนจีนทำนะ

ถ้าไม่เห็นป้าทำอาหารมื้อนั้นบอกไม่อร่อย

เริ่มทำตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนี่ยกับที่ร้านนี้
ป้าแต่งมายี่สิบกว่าปียี่สิบห้าปีนี่เจ็ดสิบหกปีแล้วลูก

สมัยก่อนสะพ้ายจะทำอะไรล่ะลูก
ล้างชามมาก่อนถูบ้านมาก่อน
มองดูกุ๊กจะทำอะไร
แสดงว่าไม่มีใครสอนเราเลยครูพักรักจำหมดเลย
กุ๊กกลับบ้านเราถึงจะหัดกลางคืน
พอตอนห้าโมงกุ๊กกลับบ้าน หกโมงเราก็เปิดร้าน อืม
พ่อสามีก็เที่ยวไปบอกเพื่อนมากินสิ
ลูกสะใภ้ฉันทำเนี่ยอร่อยไหม อื
แล้วตอนทำวันแรกให้เพื่อนอากงกินเนี่ยเป็นยังไง
เขาก็บอกว่าอร่อยอร่อยแล้วก็หัดตำไปเรื่อย
หลังจากนั้นเราก็ได้ครองบันลังเชฟกระทะเหล็กของร้าน

กุ๊กจะออกคนไม่เห็นหน้ากุ๊กก็กินข้าวไม่ได้ไม่อร่อย
ไม่เชื่อมือเนอะเชื่อมืออืม

ขอลองเมนูเส้นของชาวจีนแคะ

ผัดเส้นหมี่กับเส้นหมี่น้ำ แหม
บุคคลที่เราได้มาพูดคุยกันวันนี้นะคะ
ถือเป็นตำนานคู่ร้านแหลมทองโภชนาเลยล่ะค่ะ
เดี๋ยวเราให้แม่ครัวในตำนานท่านนี้
พาเราไปรู้จักกับเมนูเส้นหมี่ข้าวหมากกันเลยดีกว่า
ขอท่านปรมาจารย์โปรดชี้แนะด้วย
เอาละครับมาดูส่วนผสมของเมนูเส้นหมี่ผัดข้าวหมากนะแม่นะ

นั่นน่ะสิสงสัยชะงนนี่ไง

นึ่งข้าวเหนียวมาล้างแล้วก็ใส่แป้งข้าวหมาก

ไม่เคยเห็นเลยเคยได้ยินแต่ว่าข้าวหมากข้าวหมากแต่ไม่เคยเห็นว่า

อันนี้ข้าวหมากเสร็จปุ๊บทำไมมันเป็นสีอย่างนี้เพราะตัวนี้ใช่ไหม

มันคือข้าวเหนียวแดงของอังขักของเมืองจีน

มาบดแล้วเมืองไทยไม่มี

นี่คือสำเร็จแล้วเป็นข้าวหมากแบบนี้สองวันใช้งานได้
มาดูผสมผสมของหมี่ผักข้าวหมากบ้างมีอะไรบ้างนะครับผม

นิ่มก็เนี่ยใส่ปลาหมึกใส่หมู

แช่น้ำถ้าไม่แช่มันก็จะแข็งจะเหนียว

ส่วนไหนก็ได้เนื้อแดงผัดให้มันหอม ให้ปลาหมึกมันหอมเสร็จแล้วก็ใส่ลูกชิ้น

มีไข่ต้องใส่ไข่ดาวถึงจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแคะ
ไข่ดาวไปทำอะไรเนี่ยทอดก่อน
ทอดทอดเสร็จแล้วก็ทำน้ำแกง

ก็ต้มไงต้มให้น้ำแกงไข่มันออก
ได้ยินไม่ผิดหรอกค่ะคุณผู้ชมที่ร้านแหลมทองโภชนาแห่งนี้
เขานำไข่ไก่ไปทอดในน้ำมันจนกลายเป็นไข่ดาวก่อนจะนำมาต้มในน้ำซุปพร้อมกับเครื่องเคราอื่นๆ
ซึ่งเป็นเทคนิคที่ชาวจีนแคะทำกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณกันแล้ว
เพราะจะทำให้น้ำซุปมีรสหวานและมีกลิ่นหอมแบบไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอื่นเพิ่มอีกเลยล่ะค่ะ
รู้แล้วว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างคราวนี้คุณแม่
ต้องฝากฝีมือไว้คุณแม่แล้วแหละ

มีผัดกับมีน้ำนะเดี๋ยวนั่งรอนะ
นี่นี่เอายกไปด้วยนะ
เห็นป้าบุญส่งคุยเก่งแบบนี้แล้วเนี่ยลีลาในการทำอาหารของเขาก็สุดยอดไม่แพ้เลยนะคะ
เรียกได้ว่าอายุไม่ใช่อุปสรรค จะให้ทำเมนูต้มผัดแกงหรือทอดก็ทำได้สบายสบาย
จากนั้นนะคะที่นี่ยังคงใช้เตาถ่านแบบโบราณในการทำอาหารมาตั้งแต่เริ่มเปิดร้านเลยนะจ๊ะ
เพราะนอกจากเตาถ่านนี้นะคะจะทำให้อาหารมีกลิ่นหอมเป็นพิเศษ
เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะชิมเมนูเส้นของชาวจีนแคะแบบดั้งเดิมจริงๆนะครับผม

ก็ไม่มีอะไรก็ใส่ปากกันเท่านั้น

อ้าวเห็นมีน้ำจิ้มน้ำจิ้มใช้อะไร
น้ำจิ้มก็แล้วแต่เราจะกินพริกไหม
เราเริ่มจากเส้นหมี่ก่อนนะตัวนี้นะเส้นหมี่ผัดนะ

ปากเคี้ยวเคี้ยวเกินอ้าว

เออไม่เลือกเลยเรา

มันรวมทั้งหอมปลาหมึกมันหอม

คือมันมีเอกลักษณ์ของตัวข้าวหมากของมันเองของเขา

คนกินก็จะไปคิดอย่างนั้นแต่มันไม่ใช่

ข้าวหมากทำยังไงมันถึงหอม

แคะหมอเยียน เออ เท่านั้นเลย ก็

เห็นเพราะคนแคะก็เตี้ยหมดเลยไง เขามันไม่ไม่ไม่เตี้ย
เดี๋ยวนี้สูงทั้งนั้น เออไม่ฮาครับแล้วสโนไวท์อยู่ไหนสโนไวท์สโนไวท์

คนแคระทั้งเจ็ด เขาคงตาย เขาคงตายก่อนเรา เอาเดี๋ยวชิมน้ำบ้างแบบน้ำบ้างนะอ่าโอเค จริงๆเราไม่ได้ยึดว่าคนแคระ
คนไทยเพราะเราก็ไม่ใช่คนแคะ แต่ง ไม่ใช่จีนแคะแต่ไปบอกว่าคนเราไม่ใช่คนแคะคนแคะก็ไม่เชื่อ เอา แม่ไม่ใช่ไม่ใช่จีนแคะเหรอ
ไม่เชื่ออีกนะเพราะเราอยู่อย่างนี้มาตลอดเขารู้จักเราแบบนี้ตลอดใช่ไหม

ไม่มีกลิ่นแล้วน้ำแกงจะหวาน
ข้าวหมากหวานไข่ มันหอม

นี้แล้วก็หวานของตัว

เป็นเมนูอย่างนี้คุณแม่

เอาอะไรผัดมันก็เห็นผัดเส้นหมี่มาแต่ไหนแต่ไร

คุณแม่รู้สึกไงบ้างที่เป็นคนที่ดูแลร้านแห่งนี้ให้ยังคงขายดิบขายดีอยู่
พี่น้องภูมิใจนะพี่น้องทางสาพีเนี่ย ภูมิใจ ภูมิใจหมดเลย
อนาคตร้านนี้จะเป็นยังไงเนี่ยจะยังมีทางต่อไปอีกไหมมีรุ่นรุ่นรุ่นสามรุ่นสี่มีไหม
ก็ให้ลูกสาวคนขายข้าวแกงเนี่ยเขาพอทำได้
เอางี้ก่อนจากกันเดี๋ยวคุณแม่ฝากร้านหน่อยแหลมทองโภชนาแห่งนี้มายังไงเดินทางมายังไง
มาคลองถมเขาก็มากันถูกแหละ

เขาบอกไทยสามเหยียนแหลมทองเขาก็มากันถูก

เปิดก็เที่ยงขายเที่ยง ขายเที่ยง

ขอบพระคุณคุณแม่มากนะที่มาออกรายการเรานะ
ผ่านมาแถวๆซอยเจริญกรุง สิบสอง ก็อย่าลืมไปฝากท้องที่ร้านแหลมทองโภชนากันนะคะ
ป้าบุญส่งรอเมาส์มอยอยู่จ้าแต่ก่อนที่จะไปพบกับเมนูเส้นอนาชา
มาฝากแฟนๆรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องค่ะสำหรับใค
ที่กำลังมองหาเมนูคลายร้อนอยู่แล้วก็ขอแนะนำ
นี่เลย ข้าวแช่แสนอร่อยจาก เอส แอนด์ พี ที่คัดสรรวัตถุดิบอย่างดีและผ่านการปรุงอย่างพิถีพิถัน

ตั้งแต่ข้าวแช่ที่มีให้เลือกทั้งข้าวหอมมะลิ

พริกหยวดสอดไส้ปูจ๋าห่อด้วยรุ่ม
เสิร์ฟมาพร้อมผักสดแกะสลักที่จัดแต่งอย่างสวยงาม
อื้อหือหน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะเนี่ย
ถ้าเสาร์นี้ยังไม่มี plan ไปไหนแล้วก็
ลองไปทานข้าวแช่ดับร้อนให้ชื่นใจกันได้
ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ